หลายครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟโดยไปแปรพระราชฐานและทรงเยี่ยมประสบกนิกรในท้องถิ่นธุรกันดาร
นำมาซึ่งความปราบปลื้มปิติให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย
ที่ยังคงเก็บรักษารถไฟพระที่นั่งไว้เพื่อเป็นการถ่ายทอดพระราชกรณียกิจสืบไปนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
สถานีรถไฟหลวงจิตรลดาที่ออกแบบอย่างงดงามและเรียบง่าย
เป็นสถานีรถไฟที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เคยประทับก่อนแปรพระราชฐานไปยังวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ทุกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงมีพระพักตร์ที่แจ่มใส แย้มพระสรวล
พร้อมโบกพระหัตถ์ให้ประสบกรณิกร
ที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ

หรือกรมรถไฟในขณะนั้น
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟ
เพื่อเยี่ยมเยี่ยนราษฎรในทุกท้องที่
ทั้งภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก
พระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะได้สดับตรับฟัง

และทอดพระเนธความเดือดร้อนของประสบกนิกรด้วยพระองค์เอง
ถ้าเป็นเส้นทางที่ผมว่านะยังอยู่ในความทรงจำของพี่น้องประชาชน
นะครับก็คือเส้นทางภาคเหนือนะครับที่พระองค์ท่านเนี่ยคือเสด็จ
ตั้งแต่กรุงเทพมหานครนะครับที่สถานีหลวงจิตรลดาเนี่ยนะครับ
ไปยังถึงจังหวัดเชียงใหม่
นะครับแล้วก็มีการประทักพับแรมนะครับอยู่ที่หลายๆจังหวัดทีเดียวนะครับก็
ตรงนั้นก็จะเป็นในเรื่องของเส้นทางประวัติศาสตร์เส้นหนึ่งซึ่ง
อยู่ในความทรงจำของพวกเราชาวการรถไฟ
อีกทั้งบรรดาประสงค์นิกรชาวไทย
ที่มีโอกาสได้ เฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่านนะครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ยังเสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟ
เพื่อทรงต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
มีทั้งสมเด็จพระเจ้าเฟเดริกที่ เก้า แห่งเดนมาร์ก
จากสถานีรถไฟดอนเมือง ไปสถานีรถไฟหลวงจิตรลดา
และเสด็จพระราชดำเนินนำองค์พระประมุขแห่งเดนมาร์ก
ทรงเยือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทอดพระเนตรโบราณสถานและการคล้องช้างที่พเนียดคล้องช้าง
ตลอดระยะเวลา หกสิบหก ปี
ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินโดยทางรถไฟ
ระบบขนส่งทางรางที่มีอายุเก่าแก่ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี
ทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทย
เก็บรักษารถพระที่นั่งให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยสืบมา
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน